ช่วงนี้นะครับเราไปติดตามสกรูปทิ้งท้ายกันนะครับ
พูดถึงกีฬาในช่วงปีหกสองที่ผ่านมา
แต่ปีหกสามนั้นจะมีไฮไลท์กีฬาอะไรที่น่าสนใจบ้าง
เดี๋ยวเราไปติดตามกันแล้วลากันไปเลยสวัสดีครับ
อกย้ำความเป็นหนึ่งด้านการถ่ายทอดสดกีฬา
ด้วยการนำเสนอรายการแข่งขันสำคัญ
ที่ทำให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ร่วมรุ้นไปกับการแข่งขันแบบเกาะติดขอบจอ
กับทุกอารมณ์ที่คุณผู้ชมทางบ้านได้มีส่วนร่วม
กับการเชียร์ช้างศึกทีมชาติไทย
ในด้านการถ่ายทอดสดกีฬาอย่างชัดเจน
และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไทยรัฐทีวี
จะยังคงตอกย้ำความเป็นเบอร์หนึ่งของการถ่ายทอดสดกีฬาต่อเนื่อง
ผ่านกีฬามหาชนให้ได้ลุ้นผ่านทางหน้าจอเช่นเคย
จี ที่ทีมไทยยังอยู่ในเส้นทางเข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้าย
ซึ่งสามนัดที่เหลือตั้งแต่แมชพบอินโดนีเซีย

และเปิดบ้านพบมาเลเซียในวันที่ เก้า มิถุนายน
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดให้ได้รับชมกันทั้ง สาม เกม
ที่มีกำหนดจัดการแข่งขันเบื้องต้นในเดือนกรกฎาคม
ฟนก็ยังติดตามได้ผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีเหมือนเช่นทุกปี
ส่วนศึกฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบ ที่เข้มข้น
ไทยรัฐทีวีก็พร้อมเสิร์ฟความมันเสมือนติดขอบสนาม
ให้คุณผู้ชมได้ชมกันทุกสัปดาห์ตลอดการแข่งขัน ยี่สิบหก นัด
พร้อมร่วมรุ้นว่าใครจะเป็นสุดยอดทีมที่แข็งแกร่งที่สุด
ฟุตซอลทีมชาติไทยก็ยังมีให้ติดตาม
ทั้งฟุตซอลไทยแลนด์ไฟฟ์ สองพันยี่สิบ และฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียน สองพัน
ที่ประเทศไทยจะรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพ
เพื่อร่วมพิสูจน์ความเป็นหนึ่งของกีฬาฟุตซอลทีมชาติไทย
ที่ก้าวไกลถึงเวทีโลก
และปิดท้ายที่ศึกมวยวันแชมเป็นชิป
กับความสนุกและความมันบนสังเวียน
ที่จะชิงชัยความเป็นหนึ่งของผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด
และร่วมให้กำลังใจนักสู้ไทยบนสังเวียนเดือดตลอดทั้งปี
ทั้งหมดเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีปี สองพันยี่สิบ เท่านั้น

ผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
และร่วมฉลองความสำเร็จไปกับพวกเขา
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน